อีกหนึ่งเรื่องค่ะพาไปดูคลิปกันบ้างดีกว่า
คลิปอุทาหรณ์นะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
จับภาพรถพลิกอัพนะคะเร่งเครื่องแซงคันหน้า
แต่ว่ายังไม่ทันพ้นนะคะทำให้รถอีกคันเสียหลัก

นี่แหละค่ะ เป็นนาทีขณะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันนะคะ
จนคันหนึ่งตกลงไปในคลองส่งน้ำบนถนนเลียบคลองสองฝั่งตะวันออก
ริมรั้ววัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนะคะ
โดยกล้องหน้ารถจับภาพรถอีซูซูรุ่นมิวเอ็กซ์สีขาว
หมายเลขทะเบียน สองกไก่ททสี่สามเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร
ชนกับกระบะอีซูซูรุ่นดีแม็กซีบรอนซ์
หมายเลขทะเบียน หนึ่งทพเท่าผอพึ่ง เก้าหกหกสาม กรุงเทพ
เสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองส่งน้ำค่ะ
โดยนายเดชเด่งดวงอายุ สี่สิบสอง ปี
คนขับรถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์ให้กันกับตำรวจนะคะ
ว่าขณะขับรถมุ่งหน้าถนนบางขันหนองเสือ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกำลังจะแซงรถคันหน้า
แต่เป็นจังหวะที่รถอีซูซูรุ่นมิวเอ็กซ์สีขาวขับสวนทางมาพอดีค่ะ
แม้ว่าจะพยายามเร่งเครื่องแซงแต่ก็ไม่พ้นนะคะ
ชนกันจนพุ่งตกลงคลองน้ำข้างทาง
โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่พันตำรวจโทสุชัยแสงส่องสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
ก็ได้เชิญคู่กรณีทั้งสองไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นอุทาหรณ์ของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ให้เพิ่มความระมัดระวังขณะขับรถกันด้วยค่ะ
ไม่ควรแซงจะรีบอย่างไรก็ตามไม่ควรแซงจริง
เพราะไม่งั้นก็เนี่ยแหละค่ะแทนที่จะได้ไปเร็วกว่าจะถึง
ใช่ ค่ะ อืมนะคะ